ที่เหตุการณ์คนร้ายนะครับไปจี้ชิงทรัพย์ครูสาวจังหวัดนครราชศรีมาแล้วก็หวังจะข่มขืน
สุดท้ายเนี่ยคนประสบเหตุเขาขัดขืนก็ถูกแทงระบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ล่าสุดคนร้ายติดต่อขอมอบตัวแล้วเพราะว่าถูกกดดันอย่างหนักพบประวัติเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาก่อนครับ
ความคืบหน้าของคดีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ประกบใช้มีดจี้ชิงทรัพย์แล้วก็บังคับหวังข่มขืนนางสาวสุกัญญารักษาสัตว์ครูสาวอายุ ยี่สิบห้า ปีครับ
แต่ว่าขัดขืนจนถูกแทงบาดเจ็บสาหัสนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ล่าสุดเมื่อคืนนะครับตำรวจภูทรศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้
คือนายวันเฉลิมไก่กลางครับอายุ สามสิบเจ็ด ปี โดย โดยคนร้ายให้ญาติติดต่อพาเข้ามอบตัวครับ หลังถูกกดดันอย่างหนัก
ซึ่งพบว่าเป็นคนเดียวกันกับชายต้องสงสัยในภาพที่กล้องวงจรปิดหน้าโรงเรียนนั้นสามารถจับภาพเอาไว้ได้
ในวันเฉลิมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาครับว่าเป็นคนที่ลงมือก่อเหตุดังกล่าวจริง

จากการตรวจสอบพบว่าในวันเฉลิมได้เข้าทำงานเป็นลูกจ้าง
ในอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งครับในพื้นที่ของอำเภอสูงเนินครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับจุดเกิดเหตุ
ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุลักษณะดังกล่าวมาแล้วหลายครั้ง
ทั้งคดีชิงทรัพย์ในพื้นที่ของอำเภอพระทองคำครับ
โดยติดคุกอยู่เจ็ดปีเพิ่งจะพ้นโทษออกมาเมื่อปลายปีที่แล้ว
จากนั้นก็ก่อคดีชิงทรัพย์ในพื้นที่อำเภอสูงเนิน

แล้วก็มาก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์หวังข่มขืนครูสาวครั้งล่าสุดนี่แหละครับ